บรรยากาศกันหน่อยนะคะสำหรับงานสวดพระอภิษฐรรมศพของ
อาเอกสรพงษ์ชาตรี
วันนี้เป็นวันที่สองเหมือนกันนะคะ
ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง นักแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ พศ สองห้า
จัดขึ้นที่สารากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร
วันนี้ทางคณะสงฆ์และคณะสิทธิ์วัดดาวดึง
กองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม
กระทรวงวัฒนธรรมคุณหญิงปัธมาลีสวัสดิ์เป็นเจ้าภาพนะคะ
โดยช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะก็มีประชาชนและคนในวงการบันเทิง
รวมถึงญาติญาติเนี่ยทยอยเดินทางเข้ามาที่สารากลางน้ำ
ร่วมฟังสวดอภิษฐรรมศพในวันนี้ตอนหนึ่งทุ่ม
โดยผู้ที่เข้าร่วมงานทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการ
ต้องเดินผ่านอุโมงฆ่าเชื้อโรคที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมเอาไว้ให้ก่อนด้วย
แล้วก็ค่อยมาร่วมฟังสวดอภิษฐรรมศพในคืนที่สองนี้ค่ะ